เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สุราธานีตั้งแต่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
วิจารณ์กันเยอะมากค่ะว่าทำไมตำรวจ
ถึงปล่อยให้ตำรวจนอกเครื่องแบบที่ขับรถ
พุ่งชนรถจักรยานยนต์ของสองสามีพระยาหนีไปได้
แล้วภรรยาคือท้องแปดเดือน
ถูกรถชนบาดเจ็บถึงขั้นที่ต้องคลอดก่อนกำหนด
คือคลอดคืนนั้นเลยอะไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
นี่แหละค่ะแล้วก็เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้หญิงที่เขาท้องแปดเดือน
จริงแล้วต้องคลอดแปดมีนาคม

เพราะว่าถูกแรงกระแทกจากรถที่มาชนนะคะ
แล้วเธอก็ต้องผ่าตัดหัวเข่าด้วย

โชคดีที่ลูกในท้องของเธอปลอดภัยนะคะ

ที่สพขุนทะเลก็ได้เจอกับ
พยายามจะเอาเงินให้แล้วก็บอกว่าเก็บเงินไว้ให้หลานนะ
บอกไม่เอาอะไม่เอาเงินแบบนั้นคือเธออยากได้ความรับผิดชอบ
จากคนที่ขับรถไปชนนะคะ ซึ่งเป็นตำรวจด้วยอะ โอ้โห อ่า
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับคนเจ็บทั้งคู่นะคะนายวัชระพรมเลิศอายุยี่สิบห้าปี
กับนางสาวสโรชาเพชรสิริอายุยี่สิบสองปีก็สามีภรรยาเนี่ยค่ะ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยตัวสามีก็พาภรรยาซึ่งท้องแก่
แปดเดือนแล้วอะ ซ้อนรถจักรยานยนต์ไปจะไปหาหมอ
ระหว่างทางเห็นรถเป็นรถของเจ้าหน้าที่นะคะ
สพขุนทะเลขับตามมาแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินอะครับ
แล้วก็เลยเร่งเครื่องไปจอดแถวบ้านคนจุดที่มีคนนะ
เพราะเขาบอกว่าไม่อยากจะจอดจุดเปลี่ยวแต่ว่าอีกฝั่งถนนนะคะ
มีคนยืนอยู่ก็เลยกลับรถแต่ตำรวจขับรถตาม
แล้วก็มีรถกระบะสีขาวข้ามเลนมาแล้วก็มาชน
เกิดเหตุเนี่ยนะคะภรรยาได้รับบาดเจ็บตัวเขาเอง
เขาก็เจ็บแต่ก็ถูกควบคุมตัวอืม
ขับขี่สองขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
สามขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียทรัพย์แต่ว่าตัวนายวัชระบอกว่าเขาปฏิเสธ
ข้อหาที่สองกับข้อหาที่สาม แต่ข้อหาที่เขาไม่มีใบขับขี่อันนี้เขายอมรับ
แต่เขาบอกว่าต้องเอาผิดกับตำรวจที่ขับรถมาชนเขาสิแต่พนักงานสอบสวนบอกว่า
ไม่จำเป็นต้องแจ้งหรอกเพราะมันเป็นคดีเดียวกันอืม
เขาฟังแล้วเขางงค่ะในวัชระบอกว่าคือเขาขี่หนีจริงจริง
เพราะเขาไม่มีใบขับขี่แล้วจุดตรงนั้นน่ะ
มันไม่มีบ้านคนกลัวว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา
ไม่มีพยานเขาพยายามจะขี่ไปเพื่อที่จะไปจอดจุดที่มันไม่เปลี่ยว
แต่กลายเป็นว่าตำรวจขับรถแล้วก็ไปชนเขาอะค่ะ
ผมกะว่าขี่มาให้เจอชาวบ้านเจอคนแล้วก็มาจอดที่ชาวบ้านอยู่อะครับ
ขนาดผมขี่มาจอดที่ชาวบ้านเยอะผมยังโดนชนแบบนี้เลย
แล้วก็คลอดวันนั้นเลยค่ะ หนูติดต่อเขาไม่ได้เลยค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ติดต่อหนูมาเลยตั้งแต่วันที่ชนจนลูกหนูเกิด
บอกว่าไม่ต้องแจ้งหรอกเพราะยังไงก็คดีเดียวกัน
หมายถึงเราจะแจ้งความว่ายังไงคะ แจ้งความว่าตำรวจ
คนนั้นขับรถชนหนูซึ่งเขาไม่มีสิทธิ์ขับรถชนหนู
หนูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยพี่ถ้าหนูตายลูกหนูตาย
เป็นอะไรไปเขาจะรับผิดชอบยังไงอะคะ แค่คำขอโทษสักคำ
หนูยังไม่ได้จากเขาเลยตั้งแต่หนูอยู่โรงพยาบาล
ตั้งแต่หนูเจ็บหนูยังไม่ได้จากเขาเลย นี่คือเรื่องราวจาก
สองสามีภรรยานะครับ ส่วนชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ในวันนั้น
บอกว่าขณะรถตำรวจที่เป็นรถของร้อยเวรป้องกันปราบราม
สพขุนทะเลตอนนั้นเนี่ย ขับเปิดไซเลนติดตามรถจักรยานยนต์
นายวัชระกับภรรยานะตำรวจเนี่ยขับทิ้งระยะห่างที่เห็นเนี่ย
คือสักประมาณสิบเมตร แล้วก็มีรถกระบะเชฟโรเล็ตสีขาวตอนครึ่ง
ขับตามมาอีกคันนึงเธอบอกว่าตอนนั้นเธอก็เห็นท่าไม่ดี
ก็ขี่จักรยานยนต์ตามไปดูเห็นว่าคู่สามีภรรยาก็ถูกรถชนแล้ว
แล้วมีตำรวจไปประกบตัวนายวัชระเอาไว้ส่วนนางสาวสโรชา
ซึ่งเป็นหญิงท้องแก่นอนบาดเจ็บที่หัวเข่าขวาอยู่
อืมชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็มองว่าถ้าจะเป็นการสกัดคนทำผิด
อ่าแบบว่าขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็เจอเขาแล้วจะไล่เขาแล้วเขาหนีอย่าง
เนี้ยแล้วไปชนเขาอย่างเงี้เพื่อให้จอดเนี่ย
อันนี้ก็เกินไป เกินกว่าเหตุ พ่อค้าที่เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งก็บอกว่า ค่ะ
เห็นตำรวจที่ขับกระบะสีขาวตั้งใจขับรถพุ่งชนจักรยานยนต์
สามีภรรยาคู่นี้ที่สำคัญตอนลงมาจากรถ ยังเอามือคล้ายกับจับอาวุธที่เอว
แล้วทำท่าเหมือนจะไปคุมตัวผู้ชายกับผู้หญิงที่ถูกชนจนรถล้ม
แล้วเปลี่ยนใจกลับไปขึ้นรถแล้วขับหนีไป พอถามตำรวจในที่เกิดเหตุ
ตำรวจคนอื่นอื่นนะนะ ก็ปฏิเสธบอกว่าอ๋อคนชนเขาไม่ใช่ตำรวจหรอก อื
แต่พอชาวบ้านเค้นไปเค้นมาตำรวจชุดนี้ที่กำลังควบคุมตัวเขาอยู่เนี่ย
ถึงยอมรับว่าอ๋อคนนั้นก็เป็นตำรวจจริงแต่ไม่ต้องห่วงหรอกฮะ
เดี๋ยวตามได้จากทะเบียนรถของเขานั่นแหละเดี๋ยวตามได้ ค่ะ ถ้าเป็นเราไปขับรถชนเพื่อนตำรวจจับเราอยู่แล้วแต่นี่ตำรวจด้วยกันคือเขาไม่จับอะ
นี่ฮะอันนี้ที่ชาวบ้านเขาเห็นนะครับเราตรวจสอบไปเนี่ยข้อมูลนะครับ
ตั้งจุดตรวจย่อยแล้วมีจักรยานยนต์ขี่ออกไปนอก
เส้นทางนะฮะไม่ยอมเข้าจุดตรวจ รถป้องกันและปราบปรามหรือว่ารถร้อยเวรก็เลยขับไล่ตาม
ระหว่างนั้นมีนายดาบตำรวจนายหนึ่งก็คือคู่กรณีที่ไปชนสองสามีภรรยาเนี่ย
กำลังขับรถส่วนตัวอยู่ เพื่อจะไปปฏิบัติหน้าที่อะไรบางอย่าง
ค่ะเขาอ้างว่าเขาได้ยินวิทยุรายงานเหตุจักรยานยนต์หลบหนี
สัญชาติยานของความเป็นตำรวจแล้วเป็นเหตุซึ่งหน้าเขาก็เลยอ้างว่าเขาเลยไปช่วยสกัด
อืมเห็นจักรยานยนต์คันนั้นกำลังกลับรถมาพอดี
ก็เลยเบี่ยงช่องจราจรจากเลนซ้ายที่ขับอยู่ไปทางไปทางขวา
เพื่อจะสกัดแต่มันเกิดการชนกันขึ้นแล้วก็ได้รับบาดเจ็บค่ะ
อ่าแต่ชาวบ้านบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันก็เกินกว่าเหตุหรือเปล่านะฮะ